ปกติแล้วเนี่ยคนที่เขาออกกำลังกายเนี่ย

แต่พอนุ่งเหลืองห่มเหลืองแบบนี้

หลายคนน่าจะวิพากษ์วิจารณ์พอสมควรนะ

คืออะถ้าเกิดสมมุติออกกำลังกาย

แต่ก็อาจจะมองว่าเอ๊ะมันเหมาะสมหรือไม่
นี่แหละครับจะมีคำถามห้อยท้าย

รักสุขภาพไม่แปลกแต่เหมาะ สมไหม ค่ะ
ที่มาออกกำลังกายด้วยเครื่องแต่งกายแบบนี้
อยู่ในสมณเพศแบบนี้
แล้วมีการถ่ายรูปโพสต์ลงไปแบบนี้
แล้วก็บอกว่าเนี่ยหลวงพ่อเข้าใจในวิธี
การใช้ชีวิตของพระสงฆ์สามเณร
ส่งนักวิทยาศาสตร์สุขภาพเป็นเทรนเนอร์

แล้วก็ที่มองต่างว่ามันไม่เหมาะสมหรือเปล่า

ไม่รอช้าครับตามหาความจริงเรื่องนี้ครับ
ตรวจสอบแล้วอ้าวเป็นพระเนรอยู่ที่วัดนี้

คือด้านล่างเขาจะมีการสร้างห้องฟิตเนสเอาไว้
บริเวณใต้ถุนอาคารของวัดเนี่ยก็เป็นวัดแห่งนี้
เจ้าหน้าที่บอกว่าอุปกรณ์ออกกำลังกายญาติโยมบริจาค
คือตอนนี้วัดเขากำลังสร้างโรงพยาบาลแบบรักษาฟรีให้กับทุกคนด้วยอะไรอย่างนี้นะ
จัดสร้างอาคารสถานที่ให้ใช้ประโยชน์ได้ในหลากหลายรูปแบบ

ที่จะให้บุคลากรพนักงานที่ดูแลวัด

เรื่องเกี่ยวกับผ้าเหลืองก็ต้องถามพระเด็จพระคุณเจ้าพระพยอมกัลยาโน
แห่งวัดสวนแก้วท่านบอกว่า มองได้สองทาง
ทางที่ดีก็เรื่องสุขภาพแต่เสียสารรูป
อยากให้พระสงฆ์และสามเณรชั่งน้ำหนักถูกหรือผิด
ต้องรักษาขอบเขตแค่ไหนถ้าจะรักษาสุขภาพ
ควรจะรักษาสารรูปด้วยนี่นะฮะ
งั้นแล้วเดี๋ยวได้สุขภาพดีแต่เสียศรัทธา
อยากให้คิดให้ดีก่อนท่านว่าแบบนี้
การออกกำลังกายของพระทำแบบอื่นก็ได้นี่คุณโยม
บินทบาทเดินบินทบาทก็ได้กวาดลานวัดก็ได้ อ๋อ
อย่างไรก็ตามครับด้านกรมอนามัยก็ออกคลิปมา
เพื่อแนะแนวทางการออกกำลังของพระสงฆ์

การออกกำลังกายไม่ผิดจริยวัตร
พระออกกำลังกายก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดตัดกิเลสตัณหาด้วย
ให้เหงื่อ ได้ ระบายออก มาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เป็น กิจกรรมบริหารการ ที่มีประโยช
ทีนี้เรื่องของปัญหาสุขภาพพระสงฆ์
บางทีเราลืมคิดไปเลยนะญาติโยมมายืนรอใส่บาทเนี่ย
อาหารที่เราใส่บาทให้กับท่านนั่นน่ะ
บางทีเป็นจุดเริ่มต้นบอกเกิดโรคเหมือนกันนะครับ
เช่นเบาหวานไขมันสูงความดันเพราะอะไร
ส่วนใหญ่อาหารเนี่ยที่เราใส่บาตรกันก็จะเป็นพวกกะทิของทอดของมัน
แป้งเหล่านี้ฮะเราจะขาดพวกผักผลไม้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ดังนั้นทางด้านของเภสัชกรหญิงจงจิตอังคทวานิช
อาจารย์คณะสหเวชศาสตร์ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ย
ท่านขับเคลื่อนโครงการเคลื่อนสงไทยไกลโรค
ก็เลย บอกว่า ดังนั้นนะ ญาติ โยมทุกคน ก็ควรจะ ต้อง บริหารกายแบบแอโรบิกช่วยให้หัวใจ แ ละหลอดเลือดแข็ง แรง
คือเลือกเฟ้นอาหารที่เป็นมิตรและส่งผลดีต่อสุขภาพ
เพื่อทำบุญด้วยจะได้ได้บุญอย่างแท้จริง
คือท่านเองคงไม่สามารถจะมาเลือกได้ไงว่า

ข้าวขอทัพพีเดียวลดข้าวไม่ได้ไม่เหมาะสม

ปกติเราใส่บาตรกันคุณเรา ง่ายๆไงเรา ซื้อข้าวแกง ถุงๆไงการทำ สวนปลูกต้นไม้ การทำความสะอาด
ใช่ ส่วนใหญ่ แกงไทยก็จะเป็นกะทิซะเยอะอืมมันก็จะ มีแต่ความมัน
ใช่นะคะก็ต้องระวังกันหน่อยตอนนี้